ตามกันอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า
เมื่อวานนี้คือตำรวจสพนขามที่ชนบุรีได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีเจ้าของร้านขายของชำที่พิการท่อนล่าง
ถูกลูกค้าเข้ามาใช้อาวุธมีดแทงนะคะ
ซึ่งตำรวจก็รีบไปตรวจสอบเลยค่ะ
ปรากฏว่าตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะเป็นตำรวจสพหนองขาม
ไปที่ร้านขายของชำไม่มีบ้านเลขที่
อยู่ติดกับถนนเส้นสวนเสือศรีราชา
ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
บอกว่าให้มาช่วยดูตรงนี้หน่อยมีคนถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีด

ก็พบนายอนันต์โพธิราชอายุ สามสิบเก้า ปี เป็นเจ้าของร้านขายของชำซึ่งนายอนันต์เนี่ยนะคะพิการขาท่อนล่าง ได้รับบาดเจ็บ ถูกอาวุธมีดแทงเข้าบริเวณร่างกายเป็น สิบ แผลเลยค่ะมี
แผลชะกันหลายแห่งเลยนะคะเลือดท่วมเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือ
ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
สมเด็จราชเทวีณศรีราชา
เพื่อให้แพทย์ทำการรักษาอย่างเร่งด่วนนะคะ
แล้วก็จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์
ก็ทราบว่านายอนันต์เจ้าของร้าน
มีปากเสียงกับผู้ที่ก่อเหตุมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
แล้วผู้ก่อเหตุคือเป็นลูกค้า
เขาเมาถือมีดบุกเข้ามาในร้าน
ใช้อาวุธมีดแทงเข้าที่ร่างกายของนายอนันต์เจ้าของร้าน
หลายครั้งจนนายอนันต์ซุดตกจากเก้าอี้

ก็วิ่งหลบหนีไปพร้อมกับอาวุธมีด
ครับซึ่งต่อมาในช่วงบ่ายวันเดียวกัน
นายอนันต์ผู้เสียหายก็ออกจากโรงพยาบาล
ในชุดคนไข้อยู่ในสภาพอิดโรย
มาพร้อมกับนางบุญรัฐภูลสวัสดิ์ภรรยา
เพื่อมาให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
ถูกฟันถูกแทงกันเกือบสิบแผลนะฮะ

เป็นลูกค้าที่เคยเข้ามาซื้อของภายในร้านครับ
ในวันเกิดเหตุนายออฟ
ก็นั่งกินเบียร์อยู่ที่หน้าร้านตั้งแต่เช้า

แล้วก็เดินเข้ามาซื้อของในร้าน
เอ่ยปากถามเจ๊แฟนเจ๊เอาเสื้อผมไป

ตัวภรรยาของผู้เสียหายผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ก็เลยหันไปถามว่าหันไปถามผู้เป็นสามี

สักพักก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ
จู่นายออฟก็หยิบมีดที่พกมา
จ้วงแทงสามีที่บริเวณใบหน้า
และบริเวณลำตัวของสามีหลายครั้ง
ฟังเสียงของคุณบุญรัฐภูลสวัสดิ์ภรรยาของผู้บาดเจ็บ

ถ้าย้อนกลับไปคือประมาณสี่ห้าปีที่แล้ว

จะมาติดป้ายรับแลกเสื้อ

ซึ่งมันไม่มีเหตุจูงใจอะไรกันเลยนะ
อยู่ดีเขามาถามแล้วเจ๊นึกว่าเขาเมา

เห็นมันควักมีดออกมาเจ๊วิ่งออกหลังบ้านเลย

วิ่งออกหลังบ้านเสร็จแล้วแฟนเขาขาพิการ

มันก็ปีเข้ามาเลยควักมีดแทง

เจ๊ก็ไปคว้า มันขึ้นคล่อมเลยอะ

เจ๊ก็เลยคว้าจะช่วย

เจ๊ก็ไปเอาไม้ ไม้สักกระเบือตีพริกอะ
เหตุการณ์นี้นะทั้งเจ๊บุญรัฐแล้วก็คุณอนันต์

ก็ยังงงสงสัยกับเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วก็คนที่พักอาศัยอยู่บริเวณร้านเนี่ย
เขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเจ๊บุญรัฐแล้วก็คุณอนันต์เนี่ย
เจ้าของร้านเป็นคนนิสัยดีทั้งคู่
ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครมาก่อน
ก็อยากให้ตำรวจตามตัวคนร้าย